แต่พูดถึงการข้ามถนนแบบยิ่งใหญ่อลังการโลกจำแบบนี้ค่ะ
ดิฉันก็มีอีกอย่างหนึ่งที่มันก็ยิ่งใหญ่อลังการ
ดูแล้วชาวบ้านบอกว่าขอจดขอจำหน่อย
เพราะนี่คือจอมปลวกที่มันไม่ธรรมดาจริง
มันไม่ธรรมดายังไงให้คุณผู้ชมไปช่วยกันพิสูจน์กันหน่อยแล้วกันนะคะ
จอมปลวกนี้มันไม่ธรรมดาจริงไปดูกันค่ะ

จอมปลวกก็คือก็คือรังของปลวกนั่นแหละ
มันเป็นลักษณะเหมือนโคนเป็นแบบกองดินเนินขึ้นมา
แล้วแข็งข้างในก็จะมีปลวกมากมาย
รูปร่างหน้าตาของมันส่วนใหญ่ก็จะเหมือนภูเขา

ผมเดาง่ายมากเหมือนพญานาคใช่ไหม

เจ้าแม่ไม่ได้ใส่แว่นตา

ว่าเนี่ยแม่เจ้าแม่คะ
ลักษณะของจอมปลวกที่มันเป็นแบบนี้นะ
มันคล้ายกับพญานาค
ชาวบ้านเขาก็ยืนยันการันตีเป็นเสียงเดียวกันนี่แหละ

แล้วมันก็ขึ้นอยู่บริเวณคันนา
บ้านโคกเสือเท่าตำบลหนองม่วง
อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม
พอเห็นว่ามันรูปร่างประหลาดแปลกแบบนี้นะ

โอ้โหชาวบ้านก็บอกว่าไม่ได้มามือเปล่านะจ๊ะ
มาแบบนี้ก็ต้องเอานำ
ก็นำเอาดอกไม้น้ำแดง

จัดมาเลยนะคะเพื่อมากราบไหว้ขอโชคขอลาบ

อีกมือหนึ่งเนี่ยมือเอามือถือมา

ใช้สายตาของตัวเองสอดส่องพินิษฐพิจารณา
จอมปลวกตรงนี้มันมีรูปร่างหน้าตาแบบนี้แบบไหน
เขาว่ากันว่าเพ่งแล้วเพ่งอีก

จริงไม่จริงเนี่ยไปถามกำนันตำบลหนองม่วงค่ะ
คุณ การเผ่า พงศ์ อัครเดชบอกว่าพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านโคกเสือเฒ่าเนี่ยแต่เดิมนะ พี่น้องชาวอีสานบ้านเรานะครับว่า
เขาก็มีความเชื่อและความศรัทธาเรื่องพญานาคอยู่แล้วและช่วงเนี้ยภาคอีสานแห้งแล้งไง
คือแรงหนักมากเลยชาวบ้านก็เสียกำลังใจเนาะปลูกข้าวเอาไว้มันจะยืนต้นตาย
ทำยังไงอะอยากจะได้กำลังจิตกำลังใจที่ดีก็เลยไปขอพร ไปขอโชคขอลาภ
ขอความเป็นสิริมงคลขอความหวังสักครั้งหนึ่งกับจอมปลวกรูปพญานาคแบบนี้
ก็ถือว่าเป็นที่พึ่งทางใจของชาวบ้านนั่นแหละก็เป็นเรื่องส่วนบุคคลที่เขาเชื่อถือกันมา
แล้วว่ากันว่านะจอมปลวกเนี่ยมันมีความหมายนะถ้าหากว่ามันขึ้นอยู่แต่ละทิศของบ้าน
เพราะเขาเชื่อกันว่าเป็นสิ่งที่จะบ่งบอกได้ว่าเออมีความโชคดีเข้ามาหาบ้านไหนมีจอมปลวก
ถ้ามันอยู่ทางด้านทิศตะวันออกเนี่ยจะหมายถึงมีข้าวของเงินทองมากมาย
คุณผู้ชมลองสำรวจนะที่บ้านคุณมีหรือเปล่าถ้าเกิดทางทิศใต้แปลว่าจะได้ของกินของกำนันจากผู้ใหญ่จากผู้สูงศักดิ์
ถ้าเป็นทิศตะวันตกจะมีเรื่องหยุมหยิมให้ขัดข้องหมองใจ ถ้าเป็นทิศเหนือจะเป็นใหญ่เป็นโตมีชื่อเสียง
ทุกทิศจริงมีทั้งแปดทิศเลยนะมีความหมายทั้งหมดแล้วส่วนใหญ่จะเป็นความหมายดีทั้งนั้น

ปกติแล้วที่บ้านนี้ฉันก็มีปลวกนะคะ

กินไม้ไปเยอะเหมือนกันค่ะบางวันก็ต้องเรียกเขามาฉีดนะคะ
ถ้าอย่างนั้น อันนั้นจะเป็นยังไงคะรุ่งเรือง อันนั้น
อันนั้นมันไม่ใช่จอมปลวกอันนั้นคือปลวกมากินไม้
อันนั้นคุณจะต้องเสียสละทรัพย์สมบัติให้กับปลวกได้กินเป็นอาหาร

นะ ย้ำตรงนี้แล้วกันมันเป็นความเชื่อนะ
ส่วนเรื่องของปลวกกินไม้ถ้าไม่อยากให้มันกินก็ฉีด

ให้เขาฉีดปลวกลงท่อ กำจัดปลวก

ส่วนที่เราต้องคุยกันเป็นประจำอยู่แล้วคือคุยกับคุณผู้ชม